ขับมาอย่างเร็วแล้วก็ข้ามสะพาน
ปรากฏว่าช่วงข้ามสะพานแหละเหินครับแล้วก็น่าจะเสียหลัก
คนขับเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับสภาพรถคันสีดำคันนี้หัวทิ่มตกลงไปในคลอง

เจ้าหน้าที่ตำรวจสนโชคชัยนะครับได้รับแจ้งเหตุ
รถเก๋งเสียหลักตกคลองมีคนเจ็บฮะ
บริเวณคลองส่งน้ำใกล้ซอยประดิษฐ์มนุนธรรม ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ถนนประดิษฐ์มนุนธรรมเขตลาดพร้าวกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุเป็นคลองระบายน้ำความสูงสามเมตร

กไก่วแหวนหนึ่งห้าสี่ศูนย์ กรุงเทพมหานคร
สภาพหัวทิ้มลงไปจมเกือบครึ่งคัน
นี่ครับคนขับเนี่ย

เปิดประตูรถพอได้แล้วก็เกาะขอบอยู่แบบนี้
เพื่อรอการช่วยเหลือคุณ
มีอาการหน้าซีดหน้าเซียวนะครับแล้วก็อ่อนแรงนะฮะ
เจ้าหน้าที่ทำไงรู้ไหมคุณ นี่ฮะ ค่ะ
ต้องเอาบันไดเหล็กลงไป
เพื่อให้ผู้ชายคนนี้ปีนขึ้นมา
แล้วเขาก็ปีนขึ้นมาอย่างทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ

พอขึ้นมาได้เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบประถมพยาบาล

นี่ช่วงจังหวะของการค่อยปีนขึ้นมานะพี่
ค่อยปีนมาเขาก็เหมือนจะอ่อนแรงเหมือนกันนะคุณนะ
พอมาถึงตรงขอบเกาะขาเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพื่อปีนต่อเลยนี่เห็นไหมให้

คุณผู้ชมฮะนี่เป็นอุบัติเหตุที่รถตกลงไป
หัวทิ่มคลองแต่ยังโชคดีนะคุณนะ
คนขับมาคนเดียวไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
และอีกอย่างรถมันไม่ได้จมลึกลงไป
ถึงขนาดเขาจะจมน้ำได้นะครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบพื้นที่นะครับ
พบว่าราวเหล็กกั้นริมคลองถูกรถชนเสียหาย

จอดชิดเลนซ้ายสภาพถูกชนท้ายฝั่งขวาเสียหายนะครับ

จนรถเหินเสียหลักเฉียวชน

ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ตรงนี้น่าจะมีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ

หรือว่าขับมาเร็วหลับในอะไรหรือเปล่า